อยากรู้แล้วว่าราคาของผักในตลาดของเราราคาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ราคาปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เช็คราคาผักกันก่อนเลยจ้า
มาดูราคาผักบุ้งจีนวันนี้นะคะ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะนาวลูกละสองบาทผักชีไทยค่ะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
จินดาแดงนี่ก็ปรับลงมาแล้วนะอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ทีนี้ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันบ้างว่าวันนี้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะจ๊ะ
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะจ๊ะ